คุณผู้ชมค่ะเป้าหมายของการทำงานของเราเนี่ยเราต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ
ยิ่งต้นปีแบบนี้ค่ะหลายคนเนี่ยก็แพลนสร้างบ้านดีไหมนะ
เหมือนนักแสดงดังนะคะในบ้านเรานั่นแหละ
เขามีความตั้งใจทำงานเพื่อสร้างบ้านให้คนในครอบครัว
วันนี้มีใครบ้างเรารวบรวมมาให้ดูนะคะ
คนแรกอุ้ยลูกชายแม่หมูนั่นเองนะ

น้องนายนพัฒน์ค่ะก็เป็นวัยรุ่นสร้างบ้านเหมือนกัน
ล่าสุดบอกว่าเป้าหมายในปีนี้นะคือการตั้งใจทำบ้านให้แม่หมูนี่แหละค่ะ
ตอนนี้คืบหน้าไปมากแล้วนะคะเพราะว่าเหตุผลที่สร้างบ้านเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าตั้งใจจะทำให้คุณแม่หมูก็เลยอยากให้เป็นบ้านที่คุณแม่หมูชอบค่ะ
ก็เลยพาคุณแม่ไปเลือกซื้อของเพราะเนรมิตทุกมุมนะ
ให้เป็นตามความต้องการเลยของแม่หมูค่ะ
ที่สำคัญงบเนี่ยเต็มที่ไปเลยเต็มเหนียวไปเลยจ้ะ
ไม่มีคำว่ากั๊กนะคะเพราะว่ายังห่างไกลกับคำ ว่าบาน ปลายอีกเยอะ นี่กระเบื้อง เขาเจ๋งนะคือปกติ
เป็นไงเขาเรียกว่าเตรียมงบประมาณเอาไว้แล้ว
ค่ะโอ้สุดยอดมากนะ
ไปต่อกันอีกสักบ้านค่ะบ้านของณเดชน์คุกิมิยะค่ะ
ลูกชายคนนี้ไม่ได้เปย์แค่โครงสร้างบ้าน
ที่ดินก็มาแล้วนะคะแล้วก็บ้านจัดให้แม่แก้วด้วยค่ะ
เจ้าตัวเป็นคนไปเลือกดูพื้นที่เองวางแบบบ้านด้วยตัวเอง
จากการที่ณเดชน์แล้วก็แม่แก้วไปตรวจงานนะ
ประมาณด้วยสายตาคร่าวแล้วคุณผู้ชม
พื้นที่การใช้ประโยชน์กว้างขวางมาก
สนุนราคาแว่วมาพี่แจ๊คยืมนิ้วหน่อย
นิ้วแปดหลักเออนะคะ
สมกับที่ณเดชน์เหนื่อยแล้วก็ทำงานในวงการมาอย่างหนัก
คุณผู้ชมตั้งใจทำเพื่อครอบครัวขนาดนี้
ชื่นอกชื่นใจคนเป็นแม่สุดค่ะ
ปิดท้ายด้วยน้องสิงโตปราชญาค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังทำบ้านค่ะแล้วก็เผยโซนโปรดให้บันเทิงไทยรัฐ
ดูจากภาพนะคะเผยความเป็นนุ่มเท่เลยนะคะ
และที่สำคัญก็คือเน้นตกแต่งโทนสีทึบค่ะ
มีห้องน้ำนะคะที่ตั้งใจทำให้คุณพ่อเป็นพิเศษ
ตรงไหนรู้ไหมคะกระเบื้องเนี่ยค่ะมันกันลื่นด้วยนะคะ
โดยน้องเนี่ยคำนวณไปถึงอนาคตนะคะว่า
ถ้าคุณพ่อเคลื่อนไหวจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ
แถมยังออดอ้อนนะคะกับผ่านบันเทิงไทยรัฐบอกว่า
พี่ครับบ้านผมยังไม่เสร็จเลยของานด้วยนะครับ
รับหมดทุกชนิดทุกงานเลยค่ะ
ห้องน้ำขอปูพื้นใหม่เพื่อความปลอดภัยของพ่อ
ด้วยการแบบไม่ให้ไม่เอาพื้นแบบไม่ลื่นอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างคือแบบเออไหนก็ทำไปแล้วทำเลยละกันทำเยอะไป
ไปมาก็สองล้านกว่าค่าตกแต่งผม

สตอรี่เชอรี่กับขวัญเนี่ยตั้งบอกยังขี้เกียจทำงานอยู่เลย

ปีนี้เราต้องแบบมีความอัลเลิศตั้งใจทำงานดูแลสุขภาพ

อันนั้นตั้งให้มันขัดกับความในใจไปงั้นแหละ